คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
วันนี้เป็นพาดหัวตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ
สองบรรทัศน์พาดหัวว่าฆ่าอดีตสาว พี อาร์
รัวยิงโหดคาเก๋งป้ายแดง
แฟนนุ่มแค้นตีจากสะกดรอยตามจนพบ
แล้วก็มีภาพด้วยนะครับภาพศพของสาวพีอาร์คนนี้
ที่ถูกยิงสามนัดเสียชีวิตอยู่ภายในรถเลยนะฮะ
ใช่ค่ะตอนนี้เราต้องมาตามความคืบหน้ากรณีนี้กันนะคะ
เพราะว่าตำรวจก็มีการออกหมายจับแล้ว
ผู้ชายที่คบหาดูใจกับผู้ตายคือนายลบ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวนะคะ
ก็คดีนี้หลายคนก็ติดตามกันอยู่
แล้วบอกว่าโอ้ โหเหมือนตามรอยของคดีเสียอ้วนเลย ใช่
เกิดจากความหึงหวงนะครับ
แล้วก็ผู้หญิงก็สวย
หน้าตาดี หน้าตาดีนะครับแล้วก็มีเสียคนนี้มาติดพันธุ์นะฮะ
ใช่ค่ะข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าได้รับแจ้งเหตุ
ตอนประมาณตีสามครึ่งของวันที่สามต่อวันที่สี่กันยายนนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นริมถนนสายนาขุมนาสร้าง
ที่หมู่ห้าตำบลนครปฐมนะคะ
ทีนี้พอไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุคือ

ทีนี้กระจกประตูหน้าฝั่งคนขับเปิดทั้งบานค่ะ
ส่วนกระจกประตูข้างหน้าฝั่งซ้ายเนี่ย
ถูกกระสุนปืนยิงจนแตกร้าว
แล้วก็พบศพของนางสาวนพธร
กระหนกเกษมโสพลหรือว่าเนิร์สวัย ยี่สิบสี่ ปี
ก็มีการถูกจ่อยิงด้วยกระสุนปืน เก้า มม.
ที่บริเวณดั้งจมูกทะลุท้ายทอย

แล้วก็เอวขวาทะลุหลังรวมทั้งหมดสามนัด
แต่ก็พบปลอกกระสุนตกอยู่ในรถทั้งหมดเจ็ดปลอก
คือเขาบอกว่ามือฆ่ารัวกระสุนรัวยิงเจ็ดนัดเลยนะฮะ
แต่ว่ากระสุนเข้าที่ร่างของผู้หญิงสามนัดนะครับ
ทีนี้ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็บอกนะว่า
ได้ยินเสียงปืนดังแล้วก็มีเสียงเร่งเครื่องรถยนต์
แต่พอชาวบ้านเขาออกมาดูเนี่ยเขาเห็นเป็นรถกระบะสีดำอะค่ะ
ไม่รู้หมายเลขทะเบียนคงเป็นรถของคนร้ายนี่แหละ
ขับไปทางเข้าตัวเมืองนครปฐม
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจเขาไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

เพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตายเงินสดอะไรอยู่ครบเลย

ไปดูโทรศัพท์มือถือก็ปรากฏว่ามีแชทข้อความที่คุยกันล่าสุด
นี่แหละเขาก็คิดว่ามันจะเป็นจุดในการแกะรอยไปตามหาผู้ที่ก่อเหตุนั่นเอง
แล้วก็มีการแชทในมือถือก่อนช่วงเกิดเหตุด้วยนะครับ
ข้อความในแชทสำคัญในการที่นัดผู้หญิงออกมาแล้วก็ก่อเหตุยิงนะครับ
ใช่ค่ะส่วนข้อความในแชทนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะขึ้นให้ดูนะคะ
ทีนี้พอตำรวจเขาได้เบาะแส
เขาก็มีการไปเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดหกปากมาสอบปากคำเมื่อวานนี้

ใช่ค่ะใช้เวลาในการสอบปากคำประมาณสามชั่วโมง
แล้วตำรวจชุดสืบสวนสพเมืองนครปฐมก็บอกนะคะ
พยานทั้งหกคนคือแม่ของผู้ตาย
แล้วก็มีนายตีคนสนิทที่อยู่กับผู้ตายในคืนล่าสุด
รวมถึงคุณแม่ของในตีแล้วก็เพื่อนผู้ตายอีกสามคน
ทั้งหมดเขาก็ไม่รู้ข้อมูลก่อนเกิดเหตุเลยนะ
ไม่รู้ว่าผู้ตายจะขับรถไปไหน
เพราะตอนนั้นผู้ตายรีบหยิบโทรศัพท์มือถือ
หยิบของมีค่าออกไปโดยไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยค่ะ

เรื่องนี้นะคะพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการ
จังหวัดนครปฐมก็มีการสั่งให้ชุดสืบสวนสภ.เมืองนครปฐมเนี่ยไปตรวจสอบที่บ้าน
บ้านของนายวัลลบห้วยหงทองหรือว่าเสียลบเนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องสงสัย
แต่ตอนไปตรวจสอบนะคุณเมื่อวานนี้ไม่พบตัวนายวัลลบนะคะ

คุณแม่ก็ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน
แล้วก็ไปดูทรัพย์สินไปดูสิ่งต่างนะครับ
ใช่ค่ะแต่ข้อมูลที่คุณแม่บอกกับตำรวจ
แม่บอกว่าลูกชายไม่ได้กลับมาที่บ้าน
แต่ลูกชายโทรมาบอกแม่ว่าได้ยิงเนิร์สตายแล้ว

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจก็มุ่งไปที่เรื่องความสัมพันธ์เชิงชู้สาว
เพราะว่าไปตรวจสอบประเด็นอื่นปรากฏว่าผู้ตายก็ไม่ได้มีความขัดแย้ง

ที่ผู้ตายได้แชทกับหนุ่มต้องสงสัยคือในลบ
เขามีการสนทนากันเหมือนกับจะให้ผู้ตายเนี่ย

ของขนเสื้อผ้าไปอยู่บ้านหลังนี้แล้วเนี่ยคือบ้านของใคร
ตัวผู้ชายหรือเสียลบก็ถามผู้หญิงว่าอยู่ไหน
ตัวผู้หญิงก็ถามกลับว่าทำไมอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เป็นบทสนทนาประมาณนี้แล้วตัวผู้ชายก็เขียนตอบกลับไปว่า
ถ้าอยากเลิกกับพี่พี่ก็ยอมอะไรนะครับแต่ขอให้ออกมาพบกันหน่อย

ซึ่งทางฝ่ายหญิงก็บอกว่าก็มีเงื่อนไขเนี่ยนะคะ
ว่าเดี๋ยวจะออกไปหาเดี๋ยวจะออกไปเจอ

ใช่ที่บ้านนี้ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเป็นการกวนคนอื่น
ที่บ้านนี้เป็นบ้านของคือนายตีไง

นายตีเป็นเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ในค่ำคืนของการเสียชีวิต

ไปเที่ยวสถานบันเทิงมาพร้อมกับเพื่อนนะครับ
แล้วก็กลับมาที่บ้านของนายตีเพื่อจะเอาข้าวของ
เพราะว่าเนิร์สเนี่ยขนข้าวของย้ายออกมาจากบ้านที่อาศัยอยู่กับเสียลบเนี่ย
แล้วก็เอาข้าวของนั้นมาเก็บที่บ้านของนายตี

ตามหาเนิร์สจนเจอว่าอยู่ที่บ้านหลังนี้
ตามมาตั้งแต่สถานบันเทิงนะมาถึงบ้านหลังนี้
แล้วก็แชทนัดให้ออกมาเพื่อจะพูดคุยกัน
แล้วก็เนิร์สก็ยอมที่จะออกมาพูดคุยกันที่หน้าปากซอย
แต่สุดท้ายเนิร์สถูกยิงเสียชีวิตที่หน้าปากซอยนั่นแหละนะฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปฟังเสียงของทางด้าน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
เกี่ยวกับข้อมูลความคืบหน้าเรื่องคดีนี้หน่อยนะคะ

ทางการสืบสวนก็จะต้องสืบสวนต่อไปว่า
ก่อนที่ผู้ตายถึงก่อนความตายได้พบกับใครคุยกับใครอยู่กับใครนะครับใน
ในเบื้องต้นก็ความคืบหน้าของคดีก็คืบหน้าไปมาก
ก็น่าจะรู้ตัวนะครับ ความชัดเจนก็จะสืบสวนสอบสวนต่อไป
ถ้าได้ความชัดเจนก็จะได้ ให้พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องขอให้ศาลออกหมายจับต่อไปครับ
พนักสวนได้ตรวจ ภายในรถอย่างที่เกิดเหตุก็พบโทรศัพท์ของผู้ตายอยู่
ก็เอาข้อมูลจากโทรศัพท์เนี่ยมามาเป็นแนวทางการ สืบสวนสอบสวน

จากที่เกิดเหตุนะครับที่ปรากฏว่ามันไม่มีทรัพย์สินเสียหาย
ก็อาจจะเป็นประเด็นอื่นที่เราจะต้องดำเนินการต่อไป
มีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะขอให้ศาลออกหมายจับได้ก็จะออกหมายจับ

ตำรวจก็มีการรวบรวมหลักฐานนะคะ เพื่อขอศาลอนุมัติออกหมายจับนายวันลบเรียบร้อยแล้ว ซึ่งนายวันลบห้วยหงทองเนี่ยอายุ
ปีเขามีอาชีพเป็นในทุนปล่อยเงินกู้
แล้วก็จากการตรวจสอบก็ทราบว่าได้ออกจากบ้าน
ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันที่สามกันยายนแล้ว

ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการพยายามไปสอบถามข้อมูลจากญาติ
ก็รู้ข้อมูลว่านายวัลลบมีนิสัยขี้หึง
และประกอบกับผู้ตายน้องเนิร์สเป็นคนสวย
แล้วก็คบหาดูใจกันมานานประมาณเก้าเดือน
ส่วนเรื่องของการกระแสข่าวที่บอกว่า
นายวัลลบจะติดต่อขอมอบตัว
ตอนนี้ยังไม่ได้มีการเดินทางมาขอมอบตัวนะคะ
แต่ตำรวจก็มีการไปตั้งด่านตรวจสกัด
เขตพื้นที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐม
ณตอนนี้ก็ยังไม่พบตัวเหมือนกัน
คือมันมีรายงานออกมานะครับว่ามีอดีต
นักการเมืองคนหนึ่งของจังหวัดนครปฐมได้ติดต่อ
จะพานายวัลลบเข้ามอบตัวกับพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

ก็คือตำรวจต้องอนุญาตให้ประกันตัวทันที
แต่ทางด้านของผู้การจังหวัดนครปฐมปฏิเสธไงคุณ
เพราะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญที่ประชาชนให้ความสนใจ
อีกทั้งผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมโหดเยี่ยมไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ผู้บังคับบัญชาคงไม่ยอมและจะคัดค้านการประกันตัวอีกด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่านายวัลลบจะยังคงตั้งใจเข้ามามอบตัว
หรือไม่อย่างไรแต่มีการคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเข้ามอบตัวภายในสองวันนี้
เพราะกลัวจะถูกวิสามันตอนนี้ตำรวจตามไล่ล่าเต็มที่เลยนะครับ
แล้วก็ไปที่บ้านแม่ของนายวัลลบแล้วก็นายวัลลบก็โทรศัพท์พูดคุยกับแม่แล้ว
บอกว่าผมไปยิงเนิร์สมาเดี๋ยวผมจะมอบตัว
ใช่ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะหมายจับเนี่ยคือความผิด สี่ ข้อหานะ

คือมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือพกอาวุธปืนติดตัวไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพิทักษ์ธรรมผู้กำกับการสพเมืองนครปฐม
ก็ได้เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้
ทางผู้ต้องหาขับรถออกตามหา
แล้วก็ไปพบรถของผู้ตายจอดอยู่ที่บ้านเพื่อนชายคนสนิท
ตรงนี้แหละเลยตามไปไปถ่ายรูป
แล้วก็ส่งไปให้กับคนตายยืนยันว่าที่เห็นอยู่

ทีนี้พอผู้ตายรู้ตัวก็เลยออกมาจากบ้านเพื่อน
แล้วก็มาตรงจุดที่บอกว่าจะมีการนัดเคลียร์กันล่ะค่ะ
รวมถึงมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่จับภาพได้
ขับตามประกบเก๋งสีขาวเป็นรถของผู้ตาย
มาตามถนนสายประปานาสร้าง
คือตีคู่มากระชั้นชิดไล่มาตลอดทางเลยค่ะ
แล้วมันมีช่วงที่มันหลุดจากกล้องวงจรปิดไป
ตำรวจก็คาดว่าช่วงที่หลุดจากกล้องไปเนี่ยคุณผู้ชม
ก็น่าจะเป็นช่วงที่หยุดรถเพื่อคุยกันเพื่อเจรจากัน
แล้วทางผู้ตายก็มีการเปิดกระจกรถฝั่งคนขับ
หลังจากนั้นก็มีเหตุสลดเกิดขึ้นเป็นการรัวยิงนั่นเอง
ครับทางด้านของนางสาวชันชะนันภูลสวัสดิ์นะครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนสาวของผู้ตายหรือว่าเพื่อนสาวของเนิร์สเนี่ย
เปิดเผยถึงเรื่องของปมการก่อเหตุในครั้งนี้
น่าจะมาจากความเข้าใจผิดนะครับที่นายวรลบหรือเสียลบ
คิดว่านางสาวนพัทธรหรือเนิร์ส
จะขอเลิกราและไปคบหากับคนใหม่
คือก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนก็บอกว่า
คือเนิร์สกับเสียลบเขาก็คบหาดูใจกันมา๘๙เดือนแล้ว
แต่ว่าเสียลบมีนิสัยขี้หึง
แล้วก็เนิร์สเป็นคนที่สวยพอสมควรสวยมากเหมือนกันนะครับ
แล้วก็เสียลบให้เนิร์สมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน
คอยดูแลส่งเงินให้ใช้ตลอดนะครับ
ในช่วงสายของวันที่สามกันยายน
ขณะที่เสียลบออกไปนอกบ้าน
ปรากฏว่าเนิร์สนะคุณแอบเก็บเสื้อผ้าออกมาจากบ้านไปจนหมดเลยนะครับ
ก็คาดว่าต้องการแยกทางแล้วก็หนีออกจากบ้าน
เมื่อเสียลบกลับมาที่บ้านไม่พบแฟนสาว
จึงออกตามหาตัวตามบ้านเพื่อนต่าง
แต่ก็ไม่เจอเลยนะคือไปหลายบ้าน

นางสาวชันชะนันก็เปิดเผยอีกว่า
เนิร์สเป็นผู้หญิงหน้าตาดีมีเพื่อนต่างเพศเยอะ
นายวัลลบก็เลยระแวงและคิดว่าจะถูกผู้ตายตีตัวออกห่าง

เพราะผู้ตายมักจะบอกกลุ่มเพื่อนเป็นประจำ

และกระแสข่าวที่บอกว่าผู้ตายไปมีความสัมพันธ์
กับชาวต่างชาติชาวเนเทอร์แลนด์ใช่ไหม ใช่

ที่ส่งเสียเลี้ยงดูส่งเงินให้ทุกเดือน
แล้วก็สามเดือนทีจะกลับมาจะเดินทางมาประเทศไทย

ใช่คืออันนี้มันเป็นข้อมูลที่มันมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
แต่จริงเพื่อนของผู้ตายเขาก็ยืนยันนะ
ว่าไม่มีชาวต่างชาติน่าจะไม่มีตัวตน
แล้วก็พูดถึงรถด้วยบอกว่ารถเนี่ยเป็นน้ำพักน้ำแรงของผู้ตายเอง ครับ

ในตีก็เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ไม่ใช่คนรู้ใจ
ฟังเสียงเพื่อนของเนิร์สก็เปิดเผยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับ
เมื่อคืนเห็นพูดกับพวกเพื่อนนะคะว่า
เออบอกประมาณว่ากูเลิกกับพี่เขาแล้ว

แบบว่าเออเลิกกันดีกันรักกันอีกแล้ว
พรุ่งนี้ทะเลาะอีกแล้วอีกวันหนึ่งดีกันอีกแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างนี้มาเป็นปีแล้วอะ
พวกหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องตลกไปแล้วอะ
เออเดี๋ยวมึงก็ดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรื่อง
แบบเรื่องที่แบบว่าชู้สาวอะไรอย่างนี้ไม่ค่ะ
ใช่ค่ะเนิร์ดเนิร์ดรักพี่เขามากพี่
กับตีเนี่ยเป็นเพื่อนกันตีเนี่ยเป็นรุ่นน้อง
ก็คือแบบว่าเป็นสิทธิ์อาจารย์เดียวกัน
ก็คือพี่เขา
เขาจะบอกว่าเป็นสิทธิ์กันก็ต้องรักกัน
ไหมคะก็มีอะไรก็ต้องช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่มีเรื่องเรื่องนั้นแน่นอนแต่แค่ว่า เนิร์ดไม่อยากมาบอกพวกหนูไม่อยากมาหาพวกหนูเพราะว่ากลัวพี่เขา มาตามตอนที่หาพวกหนูมาอยู่กับพวกหนูอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมเรื่องของประวัติผู้ตายเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อนะครับ
แล้วก็สอบปากคำพยานอีกหลายคนนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีข้อมูลออกมาว่า
ประวัติของผู้ตายก็คือมีอดีตเคยมีสามีอยู่ที่จังหวัดราชบุรี

ก็เลยย้ายไปทำงานอยู่สารบันเทิงที่เมืองพัทยา
ไปพบรักใหม่กับหนุ่มชาวเนเทอร์แลนด์
รับส่งเสียเลี้ยงดู
ผู้ตายก็กลับมาอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
แล้วก็ยึดอาชีพขายผลิตภัณฑ์เสริมความงามผ่านทางออนไลน์
จากแฟนนุ่มฝรั่งจะมาเที่ยวเมืองไทยสามเดือนต่อครั้ง
แล้วก็ยังส่งเงินให้ใช้ตลอดทุกเดือน
ซึ่งเป็นรถเก๋งที่เนิร์สเสียชีวิตคารถ
ก็เป็นนุ่มชาวเนเทอร์แลนด์ออกเงินซื้อให้
และด้วยความที่ผู้ตายเป็นคนชอบเที่ยวสารบันเทิงยามค่ำคืน
ไปพบกับนายวรลบหรือเสียลบ
และคบหาเป็นแฟนกันอีกคนหนึ่ง
กระทั่งผู้ตายขอแยกทางกับเสียลบ
จึงเกิดเรื่องหึงหวงถูกยิงเสียชีวิตคารถดังกล่าวนะครับ

ได้มาจากชาวต่างชาติชาวเนเทอร์แลนด์ที่ซื้อให้

ซื้อมาจากน้ำพักน้ำแรงของเนิร์สเอง
และเงินส่วนหนึ่งของการผ่อนชำระ

เนิร์สไปที่บ้านของนายตี
เพราะต้องการหลบนายวัลลบ

วันลบชอบใช้อารมณ์ในการเจรจาขอคืนดี
และจะเป็นผู้ตายที่ชอบไปขออาศัยอยู่บ้านเพื่อนคนอื่นเป็นประจำ

จากนั้นกลางคืนก็ชวนนายตีแล้วก็ชวนพักพวก
เพื่อนกันไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วก็กลับมาที่บ้านของนายตี
เพื่อที่จะมาเก็บข้าวเก็บของอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพื่อนของทั้งตีและของทั้งเนิร์สเนี่ย

เขาไม่ได้เป็นคนรักกัน

ดังนั้นมั่นใจว่าปมการก่อเหตุนี้
ไม่ได้มาจากการหึงหวงเรื่องมือที่สาม
แต่ปัญหาเกิดจากความเข้าใจผิดนะครับ คือเหมือนว่า เนิร์ดทะเลาะกับพี่เขาแล้วเนยก็จะแบบว่ามาอยู่บ้านหนูบ้างบ้านเพื่อนอีกคนบ้างแล้วถ้าแบบว่า เดี๋ยวพี่เขารู้ว่าเนิร์ดอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนยก็จะไปอยู่บ้านเพื่อนอีกคนนึงเพื่อที่จะไม่ให้พี่เขารู้ว่าอยู่ไหนคือบางทีก็แบบว่า อยากอยู่คนเดียวเงียบๆสักพักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้อยู่แบบบ้านเพื่อนที่พี่เขารู้
เดี๋ยวเขามาตามหาเจออะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่ทำงานที่ลาระบายซื้อเอง

ไม่ค่อยใช้อะไรแล้วก็ซื้อเอง

ก็มาพบกับพี่เขาใช่ไหมคะ

เป็นคนขยันมากเป็นคนดีมาก

แชทให้คุณผู้ชมดูอีกครั้งนะครับ

เดี๋ยวผมถอดเป็นข้อความให้เลยนะครับ

วันลบส่งรูปภาพที่ถ่ายว่า
เนิร์สอยู่บ้านของนายตี
ยามค่ำคืนสักประมาณตีสองให้เนิร์สได้เห็น
แล้วก็ถามเนิร์สว่านาที่นี่คืออะไร

วันลบก็ถามต่อกลับมาว่าแล้วหนูอยู่ไหนล่ะ
พูดสิออกมาคุยนะครับ
เนิร์สก็ตอบกลับไปอย่าให้ต้องไปไกลเลย
อย่าให้กูเลือกแบบนั้นเลย
แต่ว่าทางวันลบเองนะครับก็พยายามที่จะบอกให้ออกมาคุย
พี่ยอมรับทุกอย่างถ้าวันนี้จะไม่เอาพี่นะครับ
ถ้าหนูไม่ออกมาคุยพี่ก็จบทุกอย่าง
เมื่อพี่ไม่ดีก็ขอจบแต่ขอให้ออกมาคุย
เนิร์สก็บอกว่างั้นออกไปคุยที่อื่น
มาคุยที่บ้านตรงนี้ไม่ได้ไม่ใช่บ้านของเรานะครับ
เกรงใจคนอื่นเขานะฮะแล้วก็วันลบก็ตอบกลับไป
เค เค ก็คือโอเคงั้นออกมาคุย
เนิร์สก็บอกว่าขับออกไปรอได้เลยหน้าปากซอย
ถ้าไม่ไปกูก็ไม่ไป
หมายถึงว่าถ้าวันลบไม่ขับรถไปรอหน้าปากซอย
ดักอยู่หน้าบ้านเนิร์สก็ไม่ออกไป
และหลังจากนั้นนะฮะวันลบก็ขับรถออกไปรอที่หน้าปากซอย
เนิร์สขับตามออกไปและท้ายที่สุดนะครับก็มีปากเสียงกัน
ขณะที่วันลบเดินมาที่รถแล้ววันลบก็ยิงเข้าไปถึงเจ็ดนัดด้วยกันนะครับ
แต่ว่ากระสุนเข้าที่ตัวเนิร์สสามนัดจนเสียชีวิตนะครับ
นี่คือเหตุการณ์ทั้งแชทแล้วก็เหตุการณ์การยิงนะครับ
แล้วก็นำศพไปสวดที่วัดเกาะวังไซอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
กำหนดสวดสามคืนนะคะแล้วก็จะจัดพิธีชาปนกิจทันที

เพราะว่าเป็นการกระทำที่มีความชัดเจนอยู่แล้ว

ค่ะนี่แหละเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็รอดูความคืบหน้านะคะ
เพราะว่ามีการออกไหมจับไปเรียบร้อยแล้วด้วย

แล้วก็ไทยรัฐทีวีเองก็เกาะติดเหตุการณ์นี้นะคะ ครับ

จะเข้ามอบตัวอาจจะวันนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
ก็เป็นผู้ที่ลงมาคุมคดีนี้ด้วยตัวเองนะครับ